หลวงตาเปิดศึกแค้นยิงหนังสติ๊กใส่พระลูกวัด
ท่านกวาดใบไม้ ลงอ่างปลาหางนกยุงใช่ไหม
ที่ผมจะเล่านี่พระกับพระนะครับพระกับ
พระฮะ อ่านี่เข้าหน้าอกเลย พระบุญชูละมนเทียนครับ เปิดนี่เปิดให้ดูรอยเหรอ แดงๆช้ำๆนั่นน่ะ
อายุหกสิบปีไปแจ้งความก่อนเลย
ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้คือท่านบอกว่าท่านถูกพระประหยัด
พระประหยัดเจ็ดสิบสองแล้วนะนะพระลูกวัดด้วยกันนี่แหละ
ใช้หนังสติ๊กยิงใส่เนี่ยเจ็บเลย
ท่านเล่าบอกว่าช่วงสายเมื่อวานนะนั่งซักผ้าตากผ้า
อยู่บนกุฏิชั้นสองเนี่ยท่านชี้ชี้ให้ดูอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกุฏิพระประหยัด
หนังสติ๊กเข้าหน้าอกด้านซ้าย
โดนขาซ้ายอีกหนึ่งเจ็บป่ะสิเจ็บเจ็บ
จากนั้นท่านก็ตอบโต้ด้วยการปลาขวดใส่พระประหยัดนะฮะ
สาเหตุมาจาก สองสาม เดือนก่อนโอ้โหมีเรื่องกันมานานแล้วนี่นะสองสาม
เดือนก่อนมี ปากเสียง กันกับพระประหยัด นะครับ มี ขามันก็มี
คือพระประหยัดมากล่าวหาอาตมา มากล่าวหาอาตมาว่าอาตมาเนี่ยกวาดใบ
ไม้ไปใส่ไอ้อ่างเลี้ยงปลาหางนกยุงของพระประหยัดท่าน
แล้วขณะนั้นพระประหยัดนะก็ยิงหนังสติ๊กใส่ห้านัดนะ
นี่ฮะ บ่อนี้บ่อนี้เอาเรียกบ่อดีกว่าอย่างนี้นะ อ๋อบ่อนี้
เป็นบ่อเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ
นี่แหละท่านโกรธ ท่านโกรธขันติ ไม่ต้องพูด ถึง ต้อง ชวนชม กลับมา พ่อคุณ ทองอยู่
โมโห นะ ต่อยกัน คุณผู้ชม ตั้งแต่สอง สามเดือน ก่อน ทำรากทำอะไรพวกนี้เนี่ย เปลี่ยนรากไปแล้วทีนี้เราก็ให้ นกเรา
ท่านเจ้าวาดมาห้ามนะ จบไหมไม่จบ ไม่จบ ครับ
มาเกิดเหตุซ้ำอีกต่อมานะต่อมาทีมข่าวนะ
ทีมข่าวคุยกับพระประหยัดบ้างต้องฟังความสองข้าง
ท่านเล่าบ้างท่านบอกบุญชูน่ะนะท่านบุญชูน่ะพระนะ
พระท่านบุญชูเนี่ยมักจะกวาดใบไม้ในใส่เนี่ยฮะ
เป็นบ่อเลี้ยงปลาหางนกยูงเนี่ยทำแบบนี้มานานแล้ว
เตือนก็หลายครั้งแต่พระบุญชูพระบุญชูไม่ฟังอะท่านนะ
มีปากเสียงกันทุกครั้งน่ะแล้วบางทีเนี่ย
พระบุญชูท่านก็โอ้โหด่าถึงโยมพ่อโยมแม่นะ

ด่าถึงโยมพ่อโยมแม่เนี่ยทนมาตลอดทนจนล่าสุดเนี่ย
นะพระบุญชูเนี่ยมามองหน้าแล้วทำตาขวางใส่
ท่านก็เลยเอาหนังสติ๊กยิงใส่ขานะ
ยิงใส่ขาของพระบุญชูไปด้วยความโมโหไม่มีขันติแล้วครับ
ขันติไม่ใช่ทางออกซะแล้ว